หลายคนก็ถามว่าเพื่อนของคุณแตงโมห้าคนที่อยู่บนเรือด้วยกันเนี่ย
ทำไมไม่เข้าให้ปากคำต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ล่าสุดปรากฏว่าทนายของทั้งห้าคนติดต่อมาแล้ว
ติดต่อกับตำรวจสพเมืองนนทบุรี
ว่าจะพาทั้งห้าคนเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจวันนี้นะครับ

คุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานสดมาจากพื้นที่สพเมืองนนทบุรี

เชิญครับ เชิญครับ คุณสืบสกุลคุณวรพรค่ะ
การค้นหาคุณแตงโมนิดาก็จะผ่านพ้นเวลาร่วมสิบแปดชั่วโมงแล้วนะคะ
ภารกิจของตำรวจและเจ้าหน้าที่ประดาน้ำก็ยังไม่ยุติค่ะ
ขณะที่ความคืบหน้าที่สพเมืองนนทบุรีนะคะวันนี้
ก็มีเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าค่ะได้เดินทางมาเพื่อที่จะ
รายงานความคืบหน้าให้กับทางผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรี
ให้ทราบถึงความคืบหน้าซึ่งบรรยากาศตั้งแต่เช้า
จนถึงตอนนี้สื่อมวลชนก็ยังเกาะติดบรรยากาศ
เพื่อที่จะรอการเดินทางเข้ามาให้ปากคำของเพื่อนคุณแตงโมทั้งห้าคนค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดค่ะเมื่อเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าสามนายได้เดินทางมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ที่สพเมืองนนทบุรีค่ะโดยระบุว่าการค้นหาล่าสุด
ยังคงไม่พบตัวคุณแตงโมนิดานะคะ
เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าตำรวจจะสอบถามในประเด็นใดบ้างค่ะ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ที่ทำการค้นหานะคะ
ก็ได้มีการหยุดพักเพื่อที่จะรับประทานอาหารก่อนค่ะ
แล้วก็ได้มีการค้นหาต่อในช่วงเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
ซึ่งกระแสน้ำนะคะทางกรมเจ้าท่าก็บอกว่าค่อนข้างที่จะนิ่งค่ะ
ในช่วงบ่ายมีแนวโน้มว่าจะลดลง
ซึ่งหากกระแสน้ำพัดมาจากทางทะเลทางใต้
น้ำก็จะพัดขึ้นทางเหนือค่ะหากน้ำมาจากทางทิศเหนือ

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตค่ะ
ผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรี
ก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าได้เชิญกับทางกรมเจ้าท่า
มาสอบถามถึงใบอนุญาตขับขี่เรือของผู้ที่ขับขี่เรือดังกล่าวค่ะ
รวมถึงประเด็นอื่นเพิ่มเติมซึ่งวันนี้ก็ยืนยันว่า
จะเดินทางมาให้ปากคำค่ะไปฟังเสียงของผู้กำกับการกันค่ะ
แล้วเดี๋ยว ค่อยพบนักข่าวเนาะ อืมจะวันนี้ที่เชิญทางกรมเจ้าท่ามานี่คือจะให้ข้อมูลทางในท่านไหนด้านไหนเพิ่มเติมคะท่าน ก็ในเรื่อง ใบอนุญาตขับเรืออะไรต่างๆ ที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเขา อืมของเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทใช่ไหมคะ ครับ เบื้องต้นพบว่ามีใบอนุญาตขับขี่เรือไหมคะ
เดี๋ยวต้องสอบอีกทีผมยังไม่ทราบอะไรเลย
พันธุ์ตำรวจเอกจตุรนก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติม
กับทางผู้สื่อข่าวด้วยนะคะว่าถึงกรณีที่
ทางเพื่อนของคุณแตงโมทั้งห้าคนยังไม่ยอมมาให้ปากคำ
จนถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะก็มีการตั้งข้อสังเกต
ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้มีการ เชิญตัวมานะคะ
ตำรวจก็ได้มีการเปิดเผยว่าเมื่อคืนนี้นะคะหลังจากที่เกิดเหตุ
เพื่อนก็ได้มีการร่วมในการค้นหาค่ะ
แล้วก็ทางตำรวจสายตรวจนะคะได้ไปพบเพื่อนคุณแตงโมเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
ก่อนที่จะมีการเขียนในสมุดว่าคนบุคคลที่หาย
ระบุเพียงชื่อเล่นว่าแตงโมค่ะแล้วก็มีการบอกตำรวจว่า
จะขอปลงเรือไปเพื่อค้นหาจนถึงตอนนี้นะคะ
ก็ยังไม่มาให้ปากคำกับตำรวจที่สพเมืองนนทบุรีค่ะ
ส่วน เรื่องของใบอนุญาตเรือนะคะ
ทางกรมเจ้าท่าค่ะก็ได้มีการตรวจสอบนะคะว่า
เรือสปีดโบสต์ลำนี้นะคะมีเลขทะเบียนเรือจดทะเบียนเป็นประเภทเรือกลเดินทะเล
เฉพาะ เขตประเภทการใช้เรือสำราญและกีฬาค่ะซึ่งใบอนุญาตเรือนั้นนะคะ
ก็ได้หมดอายุไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งบรรยากาศล่าสุดนะคะที่สพเมืองนนทบุรีนะคะ
ตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ทางตำรวจบอกว่า
เพื่อนทั้งห้าคนจะเดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ
จนถึงตอนนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะยังไม่มีบุคคลไหนเดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ที่สพเมืองนนทบุรีค่ะทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก่อติดบรรยากาศค่ะ
นะครับขอบคุณนะฮะคือทางภูมิกับสพเมืองนนทบุรี
เชื่อไหมครับว่านักข่าวทุกสำนักจ่อไมค์จี้ถามทั้งวันเลย
ว่าเพื่อนของคุณแตงโมมาหรือยังหรือมีใครมาหาตำรวจบ้างหรือยัง
ภูมิกับบอกว่าโอ้โหตั้งแต่เช้ามีแค่คุณแม่แล้วก็พี่ชายของคุณแตงโม
เท่านั้นแหละที่มาแจ้งความคนหายส่วนที่เหลือยังไม่มา

ใช่ค่ะเดี๋ยวเรารอดูความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วย